พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหะยาตราทางสะทนละมากนะครับ
ริ้วขบวนนี้มีรูปแบบอย่างไร
แล้วก็จะมีการเคลื่อนขบวนผ่านเส้นทางใดบ้าง
ไทยรัฐทีวีขออนุญาตใช้เทคโนโลยีกราฟิก
จำลองให้คุณผู้ชมได้เข้าใจติดตามได้จากรายงานครับ
วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลาบ่าย
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหยาตราทางสถลมาก
ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร
วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
โดยเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

ส่งเครื่องบรมคัตยราชภูสิตาพร

และส่งพระแสงขันชัยศรี

พระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์
ประทับพระราชยานพุทธตานทอง
เลขาธิการพระราชวังกราบบังคมทูล
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหะยาตราทางสถลมาก

ริ้วขบวนยาตราออกทางประตูพิมารชัยศรี

เลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน
โดยเดินตามจังหวะดนตรีจากวงดุรยางวงนำและวงตาม
บันเลงเพลงพระราชนิพลหกเพลง
คือเพลงพระราชนิพลมาสราชวรลบ

และมาร์ทธงชัยเฉลิมพล

ใช้การเดินกึ่งสวนสนามเน้นเท้า
เมื่อริ้วขบวนถึงสารหลักเมือง
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินใน

ยึดตามแบบโบราณราชประเพณีและพระราชนิยม
ในการนี้จัดกำลังเป็นสามส่วน

ขบวนหน้าเป็นขบวนนำ

นำเสด็จพระราชดำเนิน

คือส่วนนำริ้วได้แก่

และตอนอำนวยการริ้วขบวน

ส่วนพระราชยานได้แก่

และตอนเครื่องสูงหลัง

และหนึ่งกองพันธหารเกียรติยศ

เลี้ยวขวาถนนบวรนิเวศ
เลี้ยวขวาถนนพระสุเมน
แล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร
เสด็จพระราชดำเนินเข้าพระอุโบสถ

เส้นทางการยาตราขบวนจากพระบรมมหาราชวัง
มายังวัดบวรนิเวศวิหาร
ระยะทางประมาณสองกิโลเมตร
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาที
จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถ

ประทับพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร
ยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ไปยังวัดราชบพิสถิตมหาศรีมาราม

เลี้ยวซ้ายเข้าถนนอัศดาง
เลี้ยวซ้ายถนนบำรุงเมือง
เลี้ยวขวาถนนเฟื่องนคร
แล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยข้างวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมาราม ระยะทางประมาณ
ณ สาม กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาที แล้วเสด็จพระราชดำเนินไป
ทรงถวายราชศักระพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมาราม
จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถเสด็จพระราชดำเนินไปยังเกย
ข้างวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม ประทับพระราชยานพุทธตาลทอง
แล้วยาตราริ้วขบวนออกจากเกยข้างวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมาราม
ไปตามถนนเฟื่องนครเลี้ยวขวาถนนเจริญกรุง
แล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทองที่เกยหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ระยะทางประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
เสด็จพระราชดำเนินเข้าพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังเกย
หน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามประทับพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยหน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ยาตราริ้วขบวนไปตามถนนท้ายวังเลี้ยวขวาถนนมหาราช
เลี้ยวขวาถนนหน้าพระลานแล้วเลี้ยวขวาเข้าพระบรมมหาราชวัง
ทางประตูวิเศษชัยศรีผ่านประตูพิมารชัยศรี
แล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทองที่เกยพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์
เสด็จขึ้นระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ใช้เวลาประมาณห้าสิบนาที
รวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งห้า กิโลเมตร
ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง โดยไม่รวมเวลาหยุดพักขบวนณที่หมาย เป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินในวันนี้นะครับซึ่งประชาชนต่างไปจับจองพื้นที่ในการที่จะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและชื่นชมพระบารมี